เอาละครับคุณผู้ชมร้องเพลงกันดีกว่า

นั้นหรือจะชังใคร

บทเพลงนี้หากคุณผู้ชมจำได้นะครับ

ชังชังแต่ชื่อเกาะนั้นหรือจะชังใคร
อย่าชังชิงพี่จริงจัง

ไปที่พระจุธาทุศราชฐาน

เขานับถือนะครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับ

เดี๋ยวคุณวัชรีดวงใสจะพาคุณผู้ชมไปที่นี่

งามขนาดไหนติดตามได้เลยครับ

ทำให้วันนี้อากาศบนเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรี
เหมาะแก่การท่องเที่ยวจริงๆค่ะ

บนเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีค่ะ
กับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้มากขึ้น และวันนี้
ดิฉันก็ได้นัดน้องมังคุเทศน้อยไว้คนหนึ่ง
เขาจะพาเราไปเที่ยวแล้วก็ทำความรู้จักกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ให้มากขึ้นไปตามน้องกันเลยค่ะ
เจอแล้วค่ะน้องเจนเด็กหญิงกัญญาปักครึกมังคุเทศน้อย
ที่จะพาเราไปชมพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจ
บนพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่
มีสิ่งก่อสร้างตั้งอยู่ตามชั้นเนินเขา
ที่สูงต่ำลดหลั่นกันอย่างสวยงาม
ทั่วบริเวณเต็มไปด้วยต้นลีลาวดี
ที่กำลังส่งกลิ่นหอม
น้องเจนได้ให้แผ่นพับแบบนี้กับนักท่องเที่ยว
เพื่อแนะนำว่าต้องไปตรงจุดไหนก่อน

สันนิษฐานว่าเคยเป็นเรือนพักตักอากาศของฝรั่ง
ที่เข้ามาค้าขายในสมัยนั้น
ตอนนี้กลายเป็นที่พักนั่งจิบชากาแฟให้พอหายเหนื่อย
ห้องข้างดัดแปลงเป็นที่แสดงนิทัศกาล
บอกเล่าประวัติความเป็นมาของเกาะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้สร้างพระราชวังฤดูร้อน
และพระตำหนักต่างขึ้นบนเกาะศรีชัง

ด้วยมีพระราชดำริว่าเกาะศรีชังอากาศดี

นอกจากจะเป็นชื่อพระราชทานตามพระนามของพระราชโอรส

เจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลก
ซึ่งพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี

ที่นี่ยังเป็นพระราชวังแห่งเดียว
ในประเทศไทยที่อยู่บนเกาะอีกด้วยค่ะ

เป็นตึกสี่เหลี่ยมสองชั้นภายใน
สำคัญสมัยรัชกาลที่ ห้า อากาศภายในเย็นสบายทีเดียวค่ะ
ถัดมาเป็นเรือนอภิรมจัดนิทัศกาล
โดยเฉพาะรูปเก่าแก่สมัยก่อน

ซึ่งทั้งหมดยังคงรูปแบบเดิม

เป็นเรือนผ่องสี มีเฉลียงรอบด้าน

และประวัติบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในเกาะสีชังในอดีต
ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นค่ะ
ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ
ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธค่ะ
ส่วนตรงกลางนะคะก็จะเป็นเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกับรัชกาลที่ห้า

น้องเจนก็จะพาไปสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า
เพื่อความเป็นสิริมงคล
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีพระที่นั่งมันธาตุรัตนโรจน์
ซึ่งเป็นพระที่นั่งองค์สำคัญในพระจุธาทุตราชฐาน
ที่มีพระบรมราชองค์การให้สร้างเมื่อปี สองพัน

ได้เกิดกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส
ทำให้การก่อสร้างหยุดชะงัก

ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้รื้อไปสร้างที่พระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร
และพระราชทานนามใหม่ว่าพระที่นั่งวิมานเมฆ
สะพานนี้นะคะก็จะชื่อสะพานอัสดางค่ะ
เป็นจุดไฮไลท์ของนักท่องเที่ยวกับชาวเกาะสีชัง
ใช้ที่สะพานนี้สร้างสะพานอัษฎางค์นี้ขึ้นมานะคะ
ก็เพราะว่าตั้งชื่อตามเจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธ
ซึ่งเป็นพระโอรสของรัชกาลที่ห้ากับพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีค่ะ
สะพานไม้ทรงไทยสีขาวทอดตัวยาวลงไปในท้องทะเล
เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ
นักท่องเที่ยวจะใช้เวลาตรงจุดนี้ค่อนข้างนาน
เพราะต้องเก็บภาพสวยไว้อวดชาวโซเชียล
ใครที่สนใจอยากไปชมพระราชวังเก่าแก่

สวยงามและอากาศดี ก็สามารถไปชมได้ค่ะ

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งของเกาะศรีชัง
ยังมีเรื่องราวที่น่าประทับใจอีกหลายเรื่อง
ที่รอให้นักท่องเที่ยวไปสัมผัส